ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธานผ่านไปยังผู้อภิปราย
ผมนั่งฟังอยู่ประมาณเกือบชั่วโมง
ร่ายรำต้องยอมแล้วว่า ท่าน พูดเก่งครับ
แต่เสียดายอย่างคือข้อมูลท่านไม่แน่น

เดี๋ยวผมจะชี้แจงท่านประธานด้วยความเคารพว่า
ที่ผมพูดว่าข้อมูลท่านไม่แน่น
ท่านชำนาญแต่ในเรื่องโซเชียลมีเดีย
ไปเอาข้อมูลจากสื่อนั้นสื่อนี้ผสมประสานบวกลบคูณหาร
ได้สูตรและได้ข้อสรุปอย่างที่ท่านบรรยาย

ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานครับ
ที่ได้ให้โอกาสได้ผมได้ชี้แจง ถึงเรื่อง ต่างๆ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องส่วนตัวผมนะครับ
ผมคิดซะว่าผมก็คือหัวใจยิ่งฟอกยิ่งสะอาดนะครับ

ในเรื่องแรกที่เพื่อนสมาชิกได้ ร่ายรำหรือบรรยายถึงเรื่องประวัติ
การรับราชการก็ดี หรือประวัติในเรื่องของการต้องคดีอาญาต่างๆก็ดี
อยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
ผมไม่เคยปฏิเสธนะครับว่าอดีตผมเป็นยังไงนะครับ
แต่ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าอดีตผมไม่เคยรังแกใคร
และผมไม่เคยช่วยเหลือใครที่กระทำความผิด
ผมยอมรับว่าผมเคยช่วยเหลือคนมากมายที่ถูกรังแก
คนมากมายที่ไม่เคารพกฎหมายของบ้านของเมือง
บางครั้งบางเรื่องบางราวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ใช้เวลานาน
ท่านประธานครับ เหตุการณ์ที่ร่ายรำทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีต่างๆอรรถคดีต่างๆไม่รู้กี่ร้อยคดี
อยากจะกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่าไม่เคยมีคดีใดแม้แต่คดีเดียวที่ศาล
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งเป็นที่พึ่งสุดท้าย ของทุกคนที่มีคดี
ไม่เคยมีศาลใดในประเทศไทยที่พิพากษาให้ผมจำคุก

ท่านประธานครับทุกคดีจบในชั้นพนักงานสอบสวน

และคดีที่ร้ายแรงที่สุด
คือคดีพัวพันเกี่ยวกับที่ผู้ใต้บังคับบัญชา
ซึ่งรับให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นผู้กระทำความผิดจริงและสารพิพากษา
แต่ในส่วนตัวผมแล้วศาลยกฟ้องและไม่มีการอุทธรณ์
นั่นคือคดีมาตราละเมิดกฎหมายมาตราสองแปดเก้านะครับ
คือประหารชีวิตอย่างเดียว
แต่ผมก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผมโดยผ่านกระบวนการยุติธรรม
จนท้ายสุดคดีต่างๆที่ท่านกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย
ผมไม่มีคดีค้างคาอยู่เลย
ศาลยกฟ้อง อัยการสั่งไม่ฟ้อง
ดังที่ผมเคยได้กราบเรียนไปแล้ว
ครั้นเมื่อถูกกระตั้งตั้งกระทู้ถามจากเพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้
ส่วนในเรื่องของวุฒิการศึกษานะครับ
อยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ผมเป็นลูกชาวนา
เกิดที่บ้านเลขที่ หกสิบสองทับหนึ่งหมู่หนึ่ง บ้านท่ากองตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
คุณพ่อจบการศึกษาแค่ป สี่ หรือประถมสี่ จากโรงเรียนวัด
ส่วนคุณแม่ผมไม่มีการศึกษาแม้แต่การอ่านออกเขียนได้
สิ่งที่ผม ต้องการที่จะทำคือปมด้อยผมคือ ทำยังไงก็ได้ที่จะให้จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจบประถมศึกษาที่จังหวัดพะเยา
และจบยังไม่จบชั้นมัธยมผมต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่จังหวัดยะลา
ที่อำเภอเบตง และไปเรียนศึกษามัธยมต้น
ที่อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส
จนจบมัธยมปลายที่โรงเรียนนราสิกขาลัยจังหวัดนราธิวาส
ประวัติการศึกษาผมสามารถตรวจสอบได้ว่าผม ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของนักเรียนที่จังหวัดนราธิวาส
ที่สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้
นั่นคือความฝันอันสูงสุดของชีวิตลูกผู้ชายที่สามารถสอบ
แข่งขันกับคนเป็นหมื่นเป็นแสนคน เข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
ซึ่งเป็นสถาบันสอนให้ผมเป็นลูกผู้ชายมาถึงทุกวันนี้
เป็นสถาบันเดียวกับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรี
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ผมจบในสาขาวิศวกรรมเครื่องกล คงไม่ต้องบอกว่าสติปัญญาผม
คงไม่ได้ด้อยจากผู้อธิบายหรอกครับ
และอยากจะกราบเรียนต่อว่า ผมว่าผมจบจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
ซึ่งณเวลานี้ในสถานะของสถาบันโรงเรียนทหารคือ
ผมเป็นประธานรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบห้า
และสถานะในคณะกรรมการนักเรียนในร้อยจปรรุ่นสาม
ผมเป็นประธานรุ่นนักเรียนในร้อยจปรรุ่นที่ สามสิบหก

เมื่อผม มาใช้ชีวิต จากคราบของข้าราชการทหาร มาเป็นนักธุรกิจ
ผมก็ได้ใช้ชีวิตที่รู้จักผู้คนมากมาย
แล้วก็มีเพื่อนหลายท่านหลายท่านนะครับ
ครั้นเมื่อมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เปิดหลักสูตรระดับปริญญาโท
ผมก็ได้รับคำเชิญชวนจากเพื่อนหลายๆท่านว่าไปเรียนปริญญาโทเถอะ

จบ หลักสูตรเดียวกันกับผม
และผมก็พิสูจน์ให้เห็นว่า
เกรดเฉลี่ยครั้นผมจบปริญญาโทคือ สาม
ถือว่าเป็นคะแนนสูงสุดในชั้นเรียนในห้องเรียนในหลักสูตรนั้น
ท่านประธานครับอยากจะกราบเรียนด้วยความเคารพว่า
ผมว่าผมเพียงพอแล้วสำหรับการศึกษา
เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผมมาทำธุรกิจ
ผมไม่เคยใช้วุฒิการศึกษาที่ผมร่ำเรียนมา
ให้เกิดประโยชน์กับอาชีพผมเลย
แต่นั่นแหละครับด้วยความที่ผมรู้จักคนเยอะแยะนะครับ
หลายคนก็ดูแล้วผมเป็นเด็กเรียนดีเรียนเก่ง
พอมีหลักสูตรระดับปริญญาเอก
ซึ่งผมไม่รู้หรอกเป็นสถาบันที่ถูกต้อง
หรือได้รับมาตรฐานหรือไม่มาตรฐาน
ผมชี้แจงต่อคณะกรรมการปปช.
ในเรื่องคุณสมบัติในเรื่องวุฒิการศึกษา
ผมชี้แจงชัดเจนว่าผมไม่รู้
ผมอยู่ในฐานะผู้บริโภค
ถ้าผมรู้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ถูกต้องหรือไม่มีมาตรฐานเนี่ย
ผมจะไปเสียค่าหน่วยกิตเรียนทำไม
ผมจะไปเสียเวลามานั่งเรียนให้อาจารย์มาสอนทำไม
ท่านคงเข้าใจผิดนะผมไม่ได้เรียนนะไม่ใช่นะครับ
เรามีการเรียนการสอนนะครับ
คณะอาจารย์ที่ท่านพูดมากล่าวถึงชื่อท่านทั้งสามท่าน
ท่านก็เอาหนังสือสำแดงมาให้ผมดูว่า
ท่านได้รับมอบอำนาจในการเปิดหลักสูตรสอน
แบบทางไกลจากมหาวิทยาลัย ดังกล่าว
ผมนี่ไม่มีเวลาไปนั่งเรียนนี่จริงครับ
แต่มีเพื่อนที่เรียนหลักสูตรเหล่านี้ที่จบก่อนหน้าผม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนรักกัน

อย่างน้อยให้เกียรติแก่อาจารย์ให้เกียรติแก่หลักสูตร
ทำให้หลักสูตรมีสีสันเพราะมนัสไปเรียนที่ไหนอบรมที่ไหน
ก็เป็นหลักสูตรที่มีสีสันทั้งนั้นเพราะเป็นคนใจถึงพึ่งได้
มีหลายหลักสูตรครับที่ผมไปอบรมกับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ

เกือบทุกหลักสูตรก็ให้ผมเป็นประธานรุ่น

ก็เพราะด้วยว่าผมเป็นคนกว้างขวางเป็นคนใจถึงถึงไหนถึงกัน มีแต่ให้
เช่นเดียวกันกับหลักสูตรปริญญาเอก
ผมไม่รู้โดยสุจริตหรอกว่า เขาเป็นสถาบันที่มีมาตรฐานหรือไม่ไม่มีมาตรฐาน
ครั้นเมื่อถูกประธานกรรมาธิการปปช แถลงข่าว
และตั้งข้อสังเกตว่ามหาวิทยาลัยทั้งคารามัสและ California University
น่าจะเป็นสถาบันที่ไม่มีมาตรฐานหรือสถาบันปลอม
ผมไปชี้แจงเลยครับท่านไปดูหลักฐานได้ว่า
หากเป็นอย่างนั้นผมก็เป็นบุคคลหนึ่งละที่จะแจ้งความดำเนินคดีฐาน
หลอกลวงผม ปกปิดผม
แต่สิ่งสำคัญคือผมเสียทรัพย์ตัวเอง
ผมจำได้ว่าผมเสียหน่วยกิตแต่ละเทอมรวมเป็นเงินทั้งหมดล้านกว่าบาท
ผมไม่ได้ไปซื้อปริญญาปลอมนะครับ ท่านคงได้ข้อมูลผิด
และสิ่งสำคัญที่สุด ที่ท่านเสรีเปิดความจริงขึ้นมา
ผมไม่ได้รอช้านะครับ เช่นเดียวกันครับ
เช่นเดียวกันครับท่านประธานครับผมได้ขอความร่วมมือ
ไปยังปลัดกระทรวงต่างประเทศ เป็นหนังสือเช่นเดียวกัน

ว่าด้วยเรื่องขอความร่วมมือดำเนินตรวจสอบสถาบัน

หากผมรู้
โดยสุจริตว่าสถาบันแห่งนี้ เป็นสถาบันที่ไม่มีมาตรฐาน
เป็นสถาบันที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ผมคงไม่ทำหนังสือถึงกระทรวงต่างประเทศ
เพื่อตรวจสอบข้อมูลต่าง
เพราะอะไรครับเพราะผมต้องการเอาข้อมูลเหล่านี้

จะแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ในฐานะที่ผมเป็นผู้เสียหาย
ดังนั้นท่านประธานที่เคารพครับต้องขอขอบคุณท่านผู้อภิปรายนะครับ
ว่าได้ให้ข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ผมก็จะเดินหน้าต่อในการตรวจสอบ
ซึ่งณเวลานี้ผมได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมาย
ตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อปรากฏข้อเท็จจริง
และสรุปได้ว่าสถาบันเหล่านี้ เป็นสถาบันที่

หลอกขายปริญญาให้กับผม
ซึ่งผมไม่ได้ซื้อนะครับผมเรียนผมทำงานวิจัย
งานวิจัยจะดีไม่ดีผมก็ทำเต็มที่
พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาเขารู้หมดเพราะผมทำออกแบบสอบถามเขา
แม้กระทั่งสมาชิกท่านสภาผู้แทนราษฎรที่นั่งอยู่ตรงนี้
ก็มีส่วนในการเซ็นหนังสือรับรองผม

ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อผมตรวจสอบแล้ว
ได้ข้อมูลที่ตรงกับเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้อภิปรายไป

อยากจะกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
ไม่ใช่เฉพาะต่างประเทศหรือการศึกษาทางไกล
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
มีหลักสูตรในมหาวิทยาลัยดังๆของประเทศไทย หล
หลักสูตรไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรี

ที่คณะกรรมการที่ตรวจสอบเรื่องมาตรฐาน
ตรวจสอบหลักสูตรต่างๆของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย
แล้ว ทำหนังสือถึงสถาบันมหาลัยต่างๆว่า
เป็นหลักสูตรที่ไม่มีมาตรฐาน
เราไม่ต้องไปมองต่างประเทศหรอกครับประเทศไทยก็เกิดเหตุการณ์

หลายท่านก็คงจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับผม
ผมสรุปประเด็น วุฒิการศึกษา
ผมไม่มีเจตนาที่จะไปซื้อวุฒิการศึกษา
ผมไม่มีส่วนรู้เห็นกับหลักสูตรที่ว่า
เขามีมาตรฐานหรือไม่มีมาตรฐาน
และต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ให้คำชี้แจง

ในการที่จะตามหาความจริง
เพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องต่อไป

ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ
ที่เพื่อนสมาชิกพยายามจะพูดว่า
เป็นสัมปทานของรัฐสัมปทานของรัฐ
ท่านเคยเห็นสัญญาเหรอครับ
ว่าพื้นที่ที่ผมเช่าจากการท่าเรือแห่งประเทศไทย

ท่านเข้าใจผิดเหมือนผม
ซึ่งมีข้อโต้แย้งกับฝ่ายกฎหมาย

แล้วมีการ ถกเถียงกันถึงประเด็นนี้ว่า
การเช่าที่ดินของรัฐ เป็นสัมปทานของรัฐหรือไม่
ผมไม่ได้เช่าตลาดคลองเตย
ตลาดคลองเตยเป็นตลาดที่ผมสร้างขึ้น
หากท่านจะทำอะไรเนี่ยนะครับ
ท่านต้องหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อน

การเช่าที่ดิน ของการรถไฟมีเยอะแยะครับ

มันเป็นสัมปทานของรัฐเหรอครับ
ท่านตีความในสาระกฎหมายผิดนะครับ
มันไม่ใช่เป็นสัมปทานของรัฐ

ที่ผู้เช่าที่ดินของรัฐเนี่ยจะไปทำ

มันไม่ใช่สัมปทานสัมปทานยกตัวอย่าง

หรือสัมปทานเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นในสัมปทานต่างๆ

ท่านไปเปิดดูข้อกฎหมายให้ชัดเจนก่อนนะครับ
ก่อนที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแพร่สู่สาธารณะ
ผมทำมาหากินสุจริต
ผมได้รับการเช่าที่ดินตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้ว

และเมื่อผมเห็นว่ามันหมิ่นเม
ในการถือหุ้นต่าง
ทุกบริษัทผมออกหมดขายหมด

สิ่งที่ ผู้อภิปรายอภิปรายเมื่อเช้า
กับผู้อภิปรายน้องกายที่อภิปรายเมื่อสัก

ถึงเรื่องรายได้ของผมเนี่ย
ก็ผมมีบริษัทตั้งสิบหกบริษัทที่ผมขายไป
มันจะไม่มีรายได้เลยหรือไงล่ะ
ผมไม่ได้ยกให้ใครฟรีๆนะ
ยกเว้นบางบริษัทที่ ไม่ได้ประกอบการแล้ว
เราก็โอนไปให้ของคนที่อยากเอาบริษัทไปทำต่อ

สาระสำคัญ มันอยู่ตรงนี้ว่า
หนึ่งการเช่าที่ดินของรัฐ
เพื่อไปทำธุรกิจอันใดก็ตาม
ถือว่าไม่ใช่สัมปทานของรัฐ
ยกตัวอย่างการเช่าที่ดินของกรมธนารักษ์
ในการสร้างอะไรก็ตาม
แม้กระทั่งการเช่าที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดินของพี่น้องเกษตรกร
มันไม่ใช่เป็นสัมปทานของรัฐ
เช่นเดียวกันกับการเช่าที่ดินของการท่าเรือแห่งประเทศไทย

เช่นเดียวกันสืบเนื่องจากในเรื่องของ
การเป็นผู้ถือหุ้นของผมเอง

ที่เป็นกิจการที่พอที่จะเลี้ยงครอบครัว

ผมก็ให้คู่สมรสบริหารต่อ

ในเรื่องของตลาดคลองเตย
ก่อนที่จะพูดถึงประเด็นนี้

ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่
ธรรมนัสพรหมเผ่าคนนี้มีเงินในบัญชี

และรายชื่อที่ท่านพูดถึงทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิภาดาเมืองโคตรก็ดี

คือผู้ก่อตั้งบริษัท

โดยเฉพาะนางสาววิภาดาเมืองโคตร

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพัน

ถือหุ้น เมื่อปี สองพัน ห้าร้อย สี่สิบห้า และ สองพัน
บุคคลที่อยู่ในบริกรสนธิของบริษัท
หรือตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นตลาดคลองเตย สองห้า

ผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกผมมา

ท่านคงไปได้ข้อมูลผิดจากสื่อบางฉบับบางสำนัก
ว่านางสาววิภดาเมืองโคตรเป็นบุคคลที่อยู่บ้านเลขที่

ท่านเข้าใจผิดนะครับ
วิภาดาเมืองโคตรมันไม่ได้มีคนเดียว
นางสาววิพดาเมืองโคตรเกิดที่บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่สี่
ตำบล บ้านใหญ่อำเภอบ้านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร

บ้านที่ท่านไปถ่ายนั่นมันผิด

จะทำอะไรอย่าทำด้วยความคึกขนองด้วยความมัน

ดังนั้นท่านกล่าวถึงบุคคลที่สาม
ไม่ว่าจะเป็นนางสาววิภาดีวิภาดาหรือ

เขาคือผู้ที่ร่วมกันก่อตั้งบริษัทมากับผม
และผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
ธุรกิจทุกตัวที่ผมทำมาใครก็ตามก่อตั้งมากับผม
ผมไม่เคยใช้งานลูกน้องพี
ผมถือว่าเขาเป็นหุ้นส่วน
ผมณเวลานั้นมีเงินจาก สามแสน บาทมีถึงทุกวันนี้
ก็ถือว่าบุคคลเหล่านั้นก็ทำธุรกิจมาร่วมกับผม
แต่วันหนึ่ง เมื่อผมต้องเคลียร์ตัวเอง
อะไรที่หมิ่นเหม่ผมไม่ยุ่ง
ผมขายให้เขาในจำนวน ห้าสิบเอ็ด ล้านเนี่ย
ผมอยากจะกลับเรียนว่าตลาดคลองเตยเนี่ยครับ
ผู้ถือหุ้นผมเนี่ยมีตั้งหลายคน

โดยที่การชำระผมเนี่ยก็ว่ากันมาจะชำระเท่าไหร่
เป็นงวดเท่าไหร่อะไรก็ว่ามา

คนเราอย่าดู คนตรงแค่ชื่อ หรือถิ่นฐานกำเนิด
ท่านมองไปลึกๆว่าทุกคนต่างมีความรู้ความสามารถเป็นของตนเอง

เด็กชายมนัสพรหมเผ่า

เชกเช่นเดียวกันวิภาดาเมืองโคตรก็เช่นเดียวกัน
เขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรี
เขาเป็นคนมีความรู้ความสามารถ
เราอย่าไปดูถูกคนเขาอย่างนั้น
ผมไม่ทำหรอกครับอะไรที่มันหมิ่นเหม่ผิดกฎหมาย

สิ่งที่เพื่อนสมาชิกพูดทั้งหมด
ก็มีบุคคลคนหนึ่งเขาร้องไปองค์กรอิสระหมดแล้ว
นั่นครูเอกชัยถ้าผมจำชื่อไม่ผิด

ร้องไปปปชร้องไปกกต.

ผมไม่เคยที่จะตำหนิคุณเอกชัยแม้แต่ครั้งเดียว
ผมถือว่าเขาเป็นนักต่อสู้และนักพิสูจน์ความจริงให้สังคมเขาได้เห็น

สิ่งที่ผมชี้แจงทั้งหมด
รบกวนเวลาหลับเวลานอนของเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ตลอดจนถึงท่าน รัฐมนตรีหลายๆท่าน
ผมอยากจะกลับเรียนท่านประธานด้วยความรบว่า

ที่ผมอยากจะเรียนชี้แจงท่านประธาน

ถูกขนานนามว่าเป็นรัฐมนตรีสีเทาเขาทำอะไรให้บ้านให้เมืองบ้าง

ถือว่ายังไม่ไม่ไม่ได้บริหารราชการแผ่นดิน

คณะรัฐมนตรีต้องแถลงนโยบาย

กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
วันนี้วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพอดี
ก็ครบเจ็ด เดือนสองวัน ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
รัฐมนตรีสีเทาคนนี้แหละครับ ท่านดูที่แผนที่ครับ
นี่คือการตรวจเยี่ยม พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วแผ่นดิน ท่านดูสิครับ
ผมใช้เวลาในการทำงานอยู่ที่สำนักงาน รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เพียงแค่ บ่ายวันจันทร์ บ่ายวันอังคาร เช้าวันพุธ เช้าวันศุกร์
ทั้งวันวันพฤหัสประชุมสภาผู้แทนราษฎร เช้าวันศุกร์ทำงานอยู่ที่กระทรวง
ศุกร์บ่ายผมเดินทาง ไปตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วแผ่นดิน
ประเทศไทยมีทั้งหมด สี่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
กรุงเทพมหานครไม่ต้องพูดถึงเพราะผมลงพื้นที่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ในการดูแลพี่น้องตามชุมชนต่างๆทำมาเกือบสิบกว่าปีแล้ว
เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็รู้ว่าผมลงชุมชนบ่อยในกรุงเทพมหานคร
ท่านดูสิครับ ผมเดินทางไปภาคเหนือซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ
ผมเดินทางไปตรวจราชการทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดภาคเหนือ
ทั้งหมด สามสิบสอง ครั้ง ยี่สิบห้า วันคิดเป็นชั่วโมง สองร้อยสิบหก ชั่วโมง
ครับท่านรัฐมนตรีครับมีผู้ประท้วงครับ
ครับเรียนท่านประธานครับผมสุเทพภูอ้นนะครับ
สมาชิกราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคที่ถูกยุบไปนะครับ
อยากให้ท่าน ประธานนะฮะควบคุมด้วยนะครับ
ว่าประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีตอบนะครับไม่ได้ตรงประเด็นกับที่ทางผู้สอบถามได้สอบถามนะครับ
ตอนนี้ท่านเองกำลังเป็นการรายงานงานต่างซึ่งนอกประเด็น

พวกเราเองจะได้ทำภารกิจพรุ่งนี้กันต่อนะครับ ครับท่านประท้วงมีประเด็นครับกำลังจะเตือนท่านรัฐมนตรีอยู่พอดีท่านมาแทรกผมก่อน เอ่อท่าน รัฐมนตรีครับ คงจะตอบ เข้าประเด็น เพราะเราจะ ท่านท่านประธานท่านประธานที่ เคารพครับผมขอกราบเรียน ท่านประธานด้วยความเคารพว่าผม
ผมขออนุญาตท่านประธานครับผมถูกอภิปรายสามข้อกล่าวหานะครับ

การบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่อง ไร้ประสิทธิภาพ
สอบไปในทางที่ไม่สุจริต ผมจำเป็นต้องพูด
ก็เมื่อตั้งญัตติกระทุดตั้งญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจผมข้อนี้

ผมสรุปว่าผมใช้เวลาทั้งหมดนะครับ
ในการตรวจราชการเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน
ตลอดการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งหมด สี่สิบห้า จังหวัด
ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ระยะเวลา เก้าสิบห้า วัน
คิดเป็นชั่วโมงเจ็ดร้อยแปดชั่วโมง
ท่านประธานที่เคารพครับมีรัฐมนตรีท่านไหนที่ลงพื้นที่มากกว่าผม
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมไปทำไม
ตั้ง สี่สิบห้า ครั้ง

ก็ต้องกราบเรียนท่านประธานครับผมไปทำงานผมไม่ได้ไปเที่ยวนะ
ครั้งเมื่อรับตำแหน่งใหม่
เกิดวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ที่ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยหลายๆจังหวัดเดือดร้อน

ผมในฐานะที่ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลกรมฝนหลวง การบินเกษตร
ผมไม่รอรีเลยผมประสานโดยรับคำสั่งจากท่านนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ให้ประสานกับเหล่าทัพ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อเยียวยาพี่น้องเกษตรกรที่กำลังลำบากอยู่ ท่านรัฐมนตรีครับขออภัยนะครับท่านสรุปได้เลยครับ ผมกำลังจะสรุปว่า ข้อกล่าวหาที่บอกผมว่าผมทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ปกพร่อง กำลังจะบอกว่าผมทำงาน
ผมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้ง สี่สิบห้า จังหวัด เพื่อนสมาชิกทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล

ผมตรวจราชการผมไม่เคยเลือกปฏิบัติว่า

ผมไปทุกพื้นที่ที่พวกท่านเรียกร้อง
เพราะพี่น้องประชาชนของพวกท่านเดือดร้อน

ท่านสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
พักที่เพิ่งถูกยุบไป
ผมเดินทางไปจังหวัดจันทบุรี
ไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร

ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรี

ทั้งสามข้อกล่าวหา

ชี้แจงรายละเอียดมาทั้งหมดแล้ว

ด้วยความเคารพว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ท่านให้อภัยแก่องคุลิมาน ซึ่งห้ำหั่นชีวิตคนนับไม่ถ้วน
และในที่สุด ท่านองคุลิมานก็สามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์
ท่านประธานที่เคารพครับผมจะจบแล้วครับ
ผมอยากจะกลับเรียนท่านประธานว่า ท่านประธานครับ
มนุษย์เราทุกคนต่างมีอดีตกันหมด ครับ มีผู้ประท้วงนะครับ
ท่านรัฐมนตรีครับเชิญ ผมจะจบแล้วครับผมจะจบแล้ว ท่านประธานครับนิด
นิดเดียวครับผมรอฟังคำชี้แจงอยู่เมื่อสักครู่
เพื่อที่จะ ติดตามว่าท่านรัฐมนตรีตอบว่าอย่างไร
แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าไปไกลแล้วครับไปถึงองค์คุริมารแล้ว
และเมื่อกี้ก็ผมยังไม่ได้โฉบเฉียวแหล่งน้ำเลยก็ไป ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
ที่อภิปรายไปเมื่อสักครู่สี่ประเด็นหลักๆครับท่านประธาน
ขอให้เข้าประเด็นเลยครับผมรอ ฟังอยู่ คือท่าน
เริ่มด้วยบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องไร้ประสิทธิภาพ
มันก็ยังอยู่ในประเด็นอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมได้ขอร้อง
ท่านมนตรีสรุปแล้วครับจะใกล้จบแล้วครับ ครับ
ผมกำลังจะสรุปแล้วครับ ใช้เวลาอีกไม่เกินสองนาที
อยากจะกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่ให้เกียรติผมได้มีโอกาส มาชี้แจงถึงประเด็นต่างๆ
ที่เป็นข้อสงสัย ที่เป็นข้อกังขา ทั้งเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่อยู่ตรงนี้ และพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน
ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ ให้กำลังใจผมมาโดยตลอด
ผมขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ
หลายๆท่านที่ให้กำลังใจผมทั้งฝ่ายค้านและหลายฝ่ายรัฐบาล
ผมก็อยากจะกลับไปหาอดีตแล้วทำให้มันดี
แต่ผมก็ทำไม่ได้ เพราะอดีตมันก็คืออดีต
แต่ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะทำชีวิตในวันนี้ในฐานะเป็นรัฐมนตรี
ในฐานะเป็นผู้แทนราษฎรของปวงชนชาวไทย ในการทำความดีเพื่อบ้านเพื่อเมือง
ในโต๊ะทำงานห้องทำงานผม ผมเขียนไว้ชัดเจนว่า
ชีวิตที่เหลือ เพื่อชาติราชบัลลังก์และพี่น้องประชาชนคนไทย